สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้พาทุกคนบุกมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ
ตลาดหน้าเซียรังสิตค่ะ
วันนี้ใบตองจะพาไปดูร้านนี้ค่ะ
ร้านแม่นิดแหนมหมูทอดสด
เขาบอกว่าทอดขายวันหนึ่งเนี่ยหกสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยนะ
และรายได้ตกวันละ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนว่า

เจ้าของเนี่ยเขาเป็นเด็กแว้นกลับใจมาก่อน
และร้านนี้เรียกได้ว่าเป็นสูตรแม่พารวยเลยนะคะ
การที่เขาจะมาเป็นพ่อค้าแบบนี้แล้วมียอดขายถล่มทลายทอดกันแบบไม่ทันขนาดนี้
เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงตามไปเลย
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้บุกมาตลาดเซียรังสิต
กับร้านแม่นิดแหนมหมูทอดสดที่เขาขายแหนมหมูทอดแบบหลากหลาย
มีทั้งหมูกระเทียมสามชั้นแหนมสันคอหมูแหนมซี่โครงหมูแหนมเอ็นข้อไก่แหนม
ขายกันแบบทอดไม่ทันเลยล่ะครับ
โดยเป็นสูตรแม่พารวยจากแม่นิดส่งต่อมาให้ลูกชายที่เป็นเจ้าของร้านนั่นก็คือพี่กันคนนี้นี่แหละครับ
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปทำความรู้จักกันเลยครับ
แม่นิดหมูแหนมทอดสดอุ้ย สวัสดีค่ะ จะ คุยอะไรใจเย็นวางมีดก่อนก็ได้พี่ครับผมครับ ผม
อันนี้ทำอะไรอยู่คะ แล้วอันนี้อะอันนี้อะไรอะ สับสามชั้นครับผม กระเทียม
กระเทียมอ่าแล้วแล้วพริกอันนี้แถมหรืออะไรคะ อันนี้ทอดไว้แถม แถม
อดอยู่นี่หอมมากหนูขอชิมหน่อยได้ไหม อะโอ้โหดูความฉ่ำของสามชั้นก่อน ได้ครับผม
โอ้ร้อน โอ้มันต้องคุยกันยาววันเนี้ยไม่แปลกใจว่าทำไมขายดี
ก็จะเป็นซี่โครงกับสามชั้นนะ
หนูว่ามันอร่อยมากแล้วไม่แปลกใจว่าทำไมขายดี
แต่วันนี้หนูมาทั้งทีขอเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับสักเมนูได้ไหม

ใบตองเล่นไปขอเปิดสูตรลับการทำซี่โครงหมูแหนม
กันแบบนี้เลยล่ะครับซึ่งพี่กันก็

ครับ มันจะกรุบกรุบกว่า อ๋อ ไอ้นี่กว่า งั้น

ตาล ซอสปรุงรสใส่ไปโอเค แล้วทำไงต่อ ซอสปรุงรส ครับผม เขาเลยครับผม

ได้เวลาที่น้องใบตองจะชิมเมนูจากร้านแม่นิดแหนมหมูทอดสดฝีมือพี่กัน
ซึ่งความอร่อยของร้านนี้ก็คือการหมักข้ามคืนของวัตถุดิบและเทคนิคการทอด
ซึ่งที่ร้านก็จะสลับสับเปลี่ยนยกมาทอดขายกันสดร้อนทีละเมนูแบบนี้เลยล่ะครับ
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
มาชิมของเราดีกว่าวันนี้ตักมาแล้วสามเมนูที่ขายดีนะที่พี่กันบอกไปเมื่อกี้ก็จะมี
แหนมซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็จะมีแหนมข้อไก่ และอันนี้ก็จะเป็นหมูกระเทียมนะคะ กับข้าวเหนียวจ้ะ
เดี๋ยวเราจะชิมจากแหนมซี่โครงเมนูขายดีก่อน
เป็นเนื้อหมูกัดเข้าไปแล้วกรุบกรุบไม่เหนียวอะไม่ติดฟันอะไม่ต้องคายกระดูกออกมามันคือกระดูกอ่อนที่คำเดียวคุณกินได้เลยอะ
มาต่อที่เอ็นข้อไก่ อันนี้เป็นแหนมเอ็นข้อไก่นะคะ
ได้ยินเสียงไหม คือรสชาติของแหนมเอ็นข้อไก่อะกับแหนมหมูอะจะไม่ได้ต่างกันเยอะมาก
แต่ว่าเนื้อสัมผัสของเขาจะต่างกันความเค็มความเปรี้ยวเนี่ยลักษณะคือรสชาติเนี่ยจะคล้ายกันอยู่แล้วนะคะ
แล้วแต่ความชอบเลยแต่บอกเลยว่ามันอร่อยทั้งสองอย่าง
ทีนี้มาดูส่วนที่ไม่ได้เป็นเมนูของแหนมบ้างเป็นหมูกระเทียมเฉยดูสิว่าจะอร่อยเหมือนเมนูแหนมหรือเปล่า
กรอบอะ

ที่ไม่ชอบมันไม่ชอบทานแบบเปรี้ยวอยากให้แบบความเป็นเนื้อหมูอะ
อันนี้คือหมูแน่นเนื้อเนื้อแล้วมีความแบบทอดกระเทียมกรอบหอม
กลมกล่อม สรุปง่ายๆ อร่อยทุกเมนูไม่ผิดหวัง
อิ่มอร่อยแบบสุดฟิน
กับเมนูต่างของร้านแม่นิดแหนมหมูสดกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของพี่กัน
ลูกกระตันอยู่ที่ยอมเปิดเผยบทเรียนในชีวิต
ที่อดีตเนี่ยครับเคยติดคุกถึงสี่รอบ
เพราะตกเป็นธาตุของยาเสพติด
แล้วอะไรทำให้กลับใจจนมีทุกวันนี้ได้ล่ะครับ
กว่าที่จะมาเป็นร้านขายขายดิบขายดีขนาดนี้

ไม่รู้ว่าจะมาถึงวันนี้ได้หรือเปล่าเลยใช่ไหมตอนนั้นอะ ครับ
ชีวิตเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วเรามาถึงทุกวันนี้ได้ยังไง

ค่ะ กี่ขวบตอนนั้นอายุเท่าไหร่ สิบแปดสิบเก้า

ก็คือตรวจฉี่อะเอาง่ายใช่ไหม แล้วก็ไปบำบัด
บำบัดเสร็จแล้วเราเลิกเลยไหม เราออกมาแล้วเรา ไม่ไม่ไม่
เหล้าเสพยาเล่นเกม
ค่ะ มีสังคมเดิมๆเงี้ยอ่า ไปวนมาจากเสพเฉย
ถึงขั้นเป็น ผู้ค้าเลยเหรอ ก็ ไปทำยา ค่ะ ก็คือไปขายยา ใช่
ไปค้า จากผู้เสพมาเป็นผู้ค้าด้วย ครับผม
ทำไมเราถึงเข้าสู่วังวนนั้นได้ คนเรามันก็อยากได้อยากมีอยากเห็นเพื่อนมีนู่นนี่

คืออยากมีเงินง่าย

แม่เขาขายอย่างเงี้ยแหละ อ๋อแม่ก็คือขาย

ก็ที่นี่แหละที่เซียเนี่ย
อ๋อเหรอ คุณแม่ ขายที่นี่อยู่แล้ว แต่ว่าเรา เราไม่สนใจไง
เราก็ไปมั่วสุมตามเพื่อนฝูงของเรา
แต่ตอนนั้นรู้ใช่ไหมว่ามันผิดกฎหมาย

แต่ไม่ได้คิดอะไร วงจรสังคมมันตอนนั้นมันยุคนั้นมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ทำไป จนมีแบบว่า สุด
แต่มีรถมีอะไรแบบที่เขามีกัน หรอ

ก็คือแบบว่ารับโทรศัพท์ทีก็ได้หมื่นนึงเนี่ย
ก็คือเข้าสู่วงจรของผู้ค้าอย่างเต็มตัว

อย่างรับเงินทีได้หมื่นนึงวันหนึ่งเนี่ย

มีทรัพย์สินอะไรบ้างนะตอน

มีรถกระบะมีรถอะไรอย่างเงี้ยรถซิ่งอะไรของเรา
คือมีรถหลายคันส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัยรุ่นผู้ชายยุคนั้นก็คงคิดแต่ว่า
อยากซื้อรถเห็นคนอื่นเขาขับรถหรูรถดีรถแพง
เราก็ขับแล้วก็มีแล้วมาเกมตอนไหน
ก็เกมจังหวะมันน้ำท่วมปีห้าสี่วะเขาก็ยึดหมด
โดนจับไปทั้งหมดกี่ครั้งก่อนที่จะมาเกมใหญ่อะ

ครั้ง หรอสามสี่ครั้งแล้วเราก็เข้าคุกไหม

ติดคุกไปออกมาก็ทำต่อ ใช่ ออกมาเสร็จ

เดิมอยู่ในวังวนอะติดคุกเข้าออกเข้าออกมาสามรอบ
จนมาถึงรอบที่ปีห้าสี่นี่แหละห้าสี่ห้าแปด มาออกห้าแปดผม ค่ะ

ออกมาทีนี้ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหรือยัง

ว่ามันเสียเวลา
แม่มาตลอดแม่ส่งทุกเดือนทุกเดือน
รู้ไหมว่าตอนนั้นแม่แบบเสียน้ำตาให้เราด้วย เรา

แม่เลยแม่ให้ค่าจ้างไหม ให้

เออและจุดไหนที่เราตัดสินใจว่าเราจะมาเปิดร้านขายเอง
ก็แม่ก็บอกว่ามึงไปทำเองดิอะไรเงี้ยเราก็แบบอ่า
มาผมก็เลยมาจองที่ทำ

วันแรกที่มาเปิดขายขายกี่กิโลเตรียมของมาแค่ไหน
ก็ปกตินะว่าอย่างละห้าโลสิบโลอย่างเงี้ย อ่า
แต่จริงคือมีลูกค้าที่รู้อยู่แล้วบ้างจากคุณแม่ลูกค้าเก่าใช่ไหม
การติดคุกครั้งนั้นก็ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต
ที่ทำให้พี่กันคิดได้แล้วกลับตัวกลับใจ
เพื่อหวังว่าเมื่อได้รับอิสรภาพอีกครั้ง
จะกลับไปใช้ชีวิตใหม่ด้วยอาชีพที่แม่เคยสร้างมา
นั่นก็คือพ่อค้าแหนมท่อ
เรียกว่าชีวิตใหม่กำลังจะไปได้ดีแต่ก็กลับมาเจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง
เพราะแม่นิดล้มป่วยมีอาการปัสสาวะเป็นเลือด
จนทำให้พี่กันต้องพาแม่ส่งโรงพยาบาล เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วเขาก็ลามไปเป็นมะเร็งเงี้ยแล้วมารู้ที
สุดท้ายแล้วอะอยู่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตเนี่ยให้แฟนมาเฝ้าร้านกับลูกน้องเราก็ไปเฝ้าแม่จน เสีย ชีวิต กันปีนึงคำว่าช้าสายไปเนี่ยมันโอ้มันมีจริงนะพี่ ค่ะนาน นาน แค่ไหน
อยากออกมาทำดีให้แม่เห็นไง แต่แบบว่าออกมาได้ปีกว่าอย่างเงี้ย แม่ก็มาเสียอย่างเงี้ย
จุดที่เรากำลังจะตั้งตัวได้อยากให้คุณแม่ภูมิใจในตัวเราบ้าง
แต่แม่ก็ได้เห็นความสำเร็จของลูก สั้นอย่างที่เราบอกว่าอาจจะ ช้าเกินไป
แต่จริงมันไม่มีคำว่าช้าเกินไปสำหรับการที่เราจะเริ่มต้นใหม่นะ
หนูคิดว่าทุกคนสามารถแบบเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ได้ถ้าเราคิดได้
และหนูว่าวันนี้แม่นิดอะภูมิใจในตัวพี่กันแล้วที่พี่กันอะมีอาชีพจากการที่คุณแม่มอบให้ ครับ
แต่ตอนนี้ ในฐานะที่เราเป็นพ่อคนแล้วเนี่ยแง่คิดหรือมุมมองอะไรที่อยากจะสอนลูก
ส่งต่อให้คุณผู้ชมที่ดูในฐานะที่ตัวเองเป็นพ่อแล้วก็เคยพลาด
คนเรามันสอนกันไม่ได้อะนะมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองอะ เราจะทำยังไงให้มันดีขึ้น ค่ะ

มีอะไรจะบอกคุณพ่อไหมรักคุณพ่อไหม

เป็นเหมือนกำลังใจสำคัญเนอะ

เขาบอกว่ามันมีวันหนึ่งที่แบบเราอยากจะใช้ชีวิต
ใช่จริงพี่อันนี้เรื่องจริง

นับหนึ่งสองสาม
ทีนี้ให้พูดถึงพี่กันในมุมมองที่ตอนนี้เราเป็นแบบว่าพ่อค้าแล้ว
อยากจะแบบว่าทำยังไงให้ขายดีให้ลูกค้าติดร้านเราเยอะ

ใช้ของวัตถุดิบที่โอเค

ซื่อสัตว์และซื่อตรงเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ร้านของพี่กันเนี่ยขายดีแล้วมีลูกค้าติดอกติดใจยาวนาน
และสำคัญกว่านั้นคืออร่อยด้วย
ฝากร้านหน่อยค่ะอยู่ที่ไหนขายกี่โมงปิดกี่โมง
ก็อยู่เซียรังสิตครับผม ขายประมาณบ่ายสองบ่ายสามถึงสามทุ่มครับ ค่ะ

ทุกวันครับผม หยุดมีวันหยุดไหม หยุดวันอังคาร
วันนี้ขอบคุณพี่กันนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตเนาะขอบคุณน้องดีนนะคะ ขอบคุณค่ะ